ข่าวแรกกันด้วยข่าวเมื่อวานนี้ภาพสะเทือนใจเหลือเกินพี่แจ๊คนะ

ก็ต้องบอกว่านะคะต้องส่งกำลังใจให้ครอบครัวนาคอมชวนชื่นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะแม่เอ๋ค่ะ
ซึ่งเป็นภรรยาของนาคอมเนี่ยไม่มีโอกาสได้ล่ำลาเลย
เพราะว่าอย่างที่ทราบอยู่ตอนนี้นะคะแม่เอกก็รักษาตัวอยู่นะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะในโลกโซเชียลก็ได้แชร์ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่น้าเอ๋นะคะได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมนะคะ
เป็นครั้งแรกหลังจากที่นักคอมเสียชีวิตค่ะ

เขียนข้อความเนี่ยเราอ่านแล้วก็บีบหัวใจมาก
บอกว่าที่สุดหัวใจของเมียค่ะคุณผู้ชม
ภาพนี้นะคะมีคนในวงการแล้วก็แฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้กับนางเอกเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังร่วมแสงความเสียใจกับน้าเอ๋
ทุกคนนะคะยังขอร่วมส่งกำลังใจให้น้าเอ๋และครอบครัวปีดากุล
ให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ไปให้ได้นะคะ
นอกจากโพสต์นี้นะคะก็มีภาพที่บีบหัวใจมากๆคุณผู้ชมเมื่อช่วง
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะญาติญาติที่จังหวัดอ่างทองนะคะ
ได้ทำพิธีทำบุญค่ะอุทิศส่วนกุศลให้กับนาคอมค่ะ
ก็เลยวีดีโอคอหาน้าเอ๋ที่ยังรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล
ให้ร่วมฟังพระสวดด้วยซึ่งมันก็ใช้โซเชียลนะคุณผู้ชม
แต่ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
คือมันเป็นภาพที่แบบหัวใจจริงนะคะ

คือน้าเอ๋ก็พนมมือไปร้องไห้สะอึกสะอื้นไป
คือเราพยายามฟังเหมือนกันนะคะว่านายเอ๋พูดอะไร
แต่ว่าด้วยความเสียใจที่มันล้นอกจริงค่ะ
คือนางเอกก็พูดพยายามบอกว่าบอกขอให้สามีไปเกิดในที่พบภูมิที่ดี

คือเราฟังแล้วยังสะอื้นแทนเลยค่ะ

คือจับใจความได้ว่าขอให้ไปเกิดในพบภูมิที่ดีเท่านั้นค่ะ
คือคู่ยากเขาอยู่กันมาตั้งหลายปี
พอจะจากกันไม่ได้แม้แต่กระทั่งจะได้ร่ำลากันสักนิดนึงเลย
แล้วใครจะไปคิดว่าวันที่อัดคลิปส่งนคร
ขึ้นรถโรงพยาบาลจะเป็นครั้งสุดท้าย

คือตอนนั้นยังบอกเลยว่าเดี๋ยวหายเดี๋ยวกลับมาบ้าน

แต่ท้ายที่สุดคือต่างคนต่างแยกย้ายไปแล้วก็

หน้าครั้งสุดท้ายก็ยังไม่ได้เจอกันนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องที่เห็นแล้วสะเทือนใจเหมือนกันค่ะ
เป็นภาพนี้ค่ะเป็นภาพที่น้องนะคุณ
และคุณเนี่ยเป็นหลานชายคนเล็กของนครนะคะ
น้องเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้าด้วย
และตอนนี้น้องเองนะคุณโถลูกนะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

ก็อัดคลิปที่น้องเนี่ยเรียกหาคุณปู่คุณ
มายืนรอปู่ที่หน้าห้องเดี๋ยวไปชมภาพกันหน่อยค่ะ

ยังเด็กมากก็เรียกค่ะคุณปู่ตามภาษาค่ะ

แต่วันนี้เนี่ยคุณปู่ไม่มีแล้ว

แล้วถ้าเราย้อนกลับไปได้ดูภาพนักคอม

เชื่อว่าแบบเนี่ยเป็นภาพเก่าคือคือนครแกก็มีความสุขคนแก่คือได้อยู่กับหลานนะคะ
เล็กอะขวบเดียวเองพี่แจ๊คนะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้จริง
เชื่อว่านักคอมเนี่ยก็ต้องเฝ้าดูน้องนักคุณอยู่นะ
ก็ยังอยู่ในใจเราของพวกเราตลอดไปนะคะ
คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องราวแล้วกันนะคะ
ที่คุณไอซ์นพัชรินค่ะได้โพสต์ไอจีสตอรี่นะคะ
ก็ได้อัปเดตผลตรวจนะของคนในครอบครัวค่ะ
ก็ครอบครัวเนี่ยเขาตรวจเป็นรอบที่สี่แล้ว
โดยน้องชายทั้งสองคนค่ะแล้วก็น้องสะพ้ายคนเล็กเนี่ย
แล้วก็หลานชายคนโตทั้งหมดไม่พบเชื้อนะคะ
ส่วนคุณแม่เอ๋ค่ะจะออกจากโรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้เรามีการอัปเดตว่าคุณแม่เอ๋จะออกจากโรงพยาบาลในวันที่สาม
แต่ล่าสุดเนี่ยเพื่อความพร้อมอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ก็คือจะออกในวันพรุ่งนี้ค่ะแล้วก็ทางด้านลูกเขยของนักคอมค่ะ
คุณแบงค์อธิกิจนะคะสามีของคุณไอซ์นี่แหละ
ก็ได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจภรรยาด้วย
พร้อมกันนี้นะคะคุณผู้ชมคุณแบงค์เนี่ยก็บอกด้วยว่า
นี่คือผู้หญิงที่เก่งที่สุดของเขาตอนนี้
รู้ตลอดนะว่าแอบหนีไปร้องไห้ตามที่ต่างของบ้าน
แต่ก็ดีมากที่ได้เห็นไอซ์เนี่ย
ดีใจมากที่ได้เห็นไอซ์เนี่ยกลับมาเข้มแข็งในทุกๆวัน
แล้วก็บอกกับพ่อค่อมว่าพ่อไม่ต้องห่วงนะ
ลูกพ่อเก่งมาก
อันนี้ก็เป็นข้อความที่คุณ แบงค์นะคะก็ได้ให้กำลังใจภรรยาเขานั่นแหละ ใช่
แต่ก็ต้องบอกว่าแบงค์เนี่ยทำหน้าที่สามีแล้วก็ลูกเขยที่ดีนะ
อยู่เคียงข้างคุณไอซ์ตลอดเวลา
เวลาตอบคำถามสื่อมวลชนเนี่ยคุณแบงค์เนี่ยเคียงข้าง
แล้วก็พร้อมที่จะยินดีตอบแทนด้วยซ้ำนะ
คุณผู้ชมค่ะอีกคนนึงค่ะที่รักพ่อค่อมไปไม่น้อยกว่าทั้งคู่เลย
ก็คือพี่บอลเชิญยิ้มค่ะ

ด้วยการมอบเงินหนึ่งแสนช่วยเหลือโรงพยาบาลต่าง
เพื่อรับมือกับวิกฤตและอุทิศส่วนกุศลให้กับนครด้วย
และล่าสุดเมื่อวานนี้สดร้อนค่ะ
พี่บอลยังบริจาคเพิ่มให้กับโรงพยาบาลสงฆ์อีกสามหมื่นบาท
และซื้อเครื่องวัดออกซิเจนในเลือดอีกจำนวนสิบเครื่อง
อบให้กับโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย
ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะคะ
แล้วก็ขอให้ผลบุญที่ตัวเองทำเนี่ย
ส่งผลไปถึงนครที่อยู่บนฟ้าด้วย

สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้มันโอ้โหหนักหน่วงจริงๆค่ะ

ส่งกำลังใจนะคะส่งแรงกายแรงใจ

เขาไลฟ์สดขายต้นไม้คุณผู้ชม
ถูกต้องเป็นหนึ่งธุรกิจของคุณเคนอยู่แล้วนะคะ
เพื่อหารายได้สมทบทุนกับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ
ผลปรากฏเมื่อวานนี้หลายคนตะลึงเลยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าขายต้นไม้ได้ทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ต้นไม้ ใช่คือต้นไม้คืออย่างที่ทราบก่อนอันนี้มันราคาแพงอะนะคะ
ใครพอมีกำลังอยากเอาไปปลูกต่ออะไรอย่างนี้ก็ซื้อ
แล้วทุกบาททุกสตางค์ค่ะให้กับมูลนิธิรามาธิบดีหมดเลยค่ะ
ได้ทั้งต้นไม้ได้ทั้งบุญด้วยนะแบบนี้
ดูกันต่อที่คุณนุ้ยสุจิลาค่ะถือโอกาสทำบุญวันเกิดสามีคุณปอนค่ะ
ด้วยการร่วมบริจาคเครื่องช่วยหายใจสำหรับผู้ป่วยโควิดค่ะ
ให้กับสถาบันประสาทวิทยาดังภาพนี้เลยค่ะ
โดยมีพี่อ้นศรีพันธ์นะคะพี่เออนันต์บุญนาคร่วมสมทบทุนด้วยค่ะ
ทางฝั่งครอบครัวคุณแจ๊ดชวนชื่นนะคะ
ล่าสุดค่ะรวมเงินกับเพื่อนทั้งในและนอกวงการ
ภาพนี้เลยคุณผู้ชมซื้อเครื่องวัดออกซิเจนที่นิ้วมือจำนวนยี่สิบเครื่องนะคะ
เครื่องวัดความดันสิบเครื่องแล้วก็ปลอดอีกยี่สิบชุด
ส่งมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะคะ
พร้อมกับนะคะซื้อแพมเพิร์ตแล้วก็ของใช้จำเป็นให้กับ
โรงพยาบาลผู้สูงอายุนะคะที่บางขุนเทียนด้วยนะคะ
ก็ภาพนี้ก็เป็นรถที่มาขนของไป เป็นความตั้งใจที่จริง ๆ
เราอยากนำเสนอทุกท่านเลยนะคะแต่ ว่าคือมันเยอะมากจริงๆนะคะ ค่ะ
ก็คืออยากให้ทุกคนเห็นภาพนี้แล้วก็มีกำลังใจ
ไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ส่วนใครที่แบบว่าอยู่กับบ้านเนี่ยคือรักษาตัวเองเลยค่ะ
เท่าผู้แก่อยู่กับบ้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ตัวเองที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้
ตอนนี้บางคนอาจจะไม่มีกำลังในการช่วยเหลือคนอื่นไม่เป็นไร
การที่คุณดูแลตัวเองสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างไม่ออกไปไหน
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แบบนี้ก็ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะก็ส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณผู้ชม